หลังเกิดวลีลิงกินกล้วยจนทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างพรรคเล็กในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ล่าสุดมีหนึ่งในพักเล็กถอนตัวออกจากพักรัฐบาลไปอีกหนึ่งพัก
ทำให้มีคำถามตามมาว่าจะต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้ประสานงานระหว่างพักเล็กในพักร่วมรัฐบาลหรือไม่
เพราะว่าตอนนี้เสียงก็ปริ่มน้ำเข้าไปทุกที

กลายเป็นจุดแตกหักให้พักประชาธรรมไทยหนึ่งในสิบพักเล็ก
ประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหลังถูกผู้ประสานงานพักเล็ก

พรมเผ่าเปรียบเทียบการทำงานร่วมกับพักเล็ก
โดยเปรียบตัวเองเหมือนคนเลี้ยงลิงที่ต้องให้ลิงกินกล้วยตลอดเวลา
จากกรณีที่พักเล็กผิดหวังตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา สามสิบห้า คณะ
ที่ทุกพักได้รับการจัดสรรยกเว้นพักขนาดเล็ก
ซึ่งนายพิเชษสถิราชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทยทิ้งประโยคเด็ด
ผมหลุดจากการกินกล้วยแล้ว คนอื่นอยากกินต่อก็เรื่องของเขา
รอยร้าวนี้ทำให้เสียงของรัฐบาลจาก สองร้อยห้าสิบ เสียงเหลือเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง
ในขณะที่ฝ่ายค้านมี สองร้อยสี่สิบหก เสียง ห่างกันชนิดที่หายใจรดต้นคอ
จึงสุ่มเสี่ยงต่อการโหวตในสภาเพื่อออกกฎหมายสำคัญ
เสี่ยงซ้ำรอยแพ้โหวตที่เคยมีมาแล้วถึงสองครั้ง
แม้ร้อยเอกธรรมนัฐจะเอ่ยปากขอโทษยอมรับผิดที่พูดไม่คิด
แต่ก็ไม่สามารถรั้งให้พักประชาธรรมไทยถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระได้
บังเอิญผมปิดโทรศัพท์ แล้วก็เปิดย้อนหลังก็มีหลายท่านนะฮะ
มาแต่ว่ามันไม่เกิดประโยชน์เพราะมติมันผ่านพ้นไปแล้ว
มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ของผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคประชาธรรมไทยและสมาชิก
ผมตอบคำถามเขาไม่ได้ว่า ผมมันตัวตลกการเมืองหรือเปล่า
ผมก็ต้องขอโทษพี่นะที่เราไปล้อเล่นกันมากจนเกินไป
จริงแล้วผมไม่มีเจตนาที่จะไปเปรียบเทียบเขาเป็นลิงหรือเป็นสัตว์อะไรนะครับ
เพราะว่าเราสนิทกันมากแล้วก็ออกพื้นที่ด้วยกันมาตลอด
วันดีคืนดีผมก็เราก็ผิดเองต้องขอโทษพี่ๆเขาด้วย
ไม่ได้มีเจตนาใดๆครับ
ยังไม่รวมกับที่ร้อยเอกธรรมนัฐถูกตั้งข้อกังขาถึงความเหมาะสมการเป็นรัฐมนตรี
จากกรณีที่มีสื่อประเทศออสเตรเลียออกมาพาดพิงความเกี่ยวพันกับคดียาเสพติด
จนถูกฝ่ายค้านนำมาตั้งกระทู้ถามเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
ผมจะไม่ยอมให้อดีต มาทำลายอุดมการณ์ที่ผมตั้งใจว่าชีวิตที่เหลือของผม
ผมจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าผมจะอยู่ในสถานะใดๆ
ผมตั้งใจและให้สัญญาและปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่า
ขอทำงานเพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน
หากไม่รีบเคลียร์ปัญหานี้ย่อมส่งผลกระทบต่อการทำงาน
ในฐานะผู้ประสานสิบทิศแน่นอน
เพราะนายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
ไม่ตอบแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่า
พลังประชารัฐต้องหารือเปลี่ยนมือประสานกับพรรคเล็กหรือไม่
ในขณะที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ฉีกตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระคนแรก
เชิญชวนพักเล็กที่ไม่พอใจมาอยู่ฝ่ายเดียวกัน
จึงเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องหาทางรักษาเสถียรภาพ
ให้เดินหน้าทำงานได้ในภาวะเสียงปริ่มน้ำเช่นนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน